ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดนครนายกมีหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีขี่จักรยานยนต์
จะไปจ่ายค่าน้ำปลาปลาระหว่างทางพุ่งชน

ที่กำลังจะไปซื้อของที่ตลาดนะครับ
เป็นรถจักรยานนะครับทำให้รถเสียหลักล้มลงกลางถนนได้รับบาดเจ็บ
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพหญิงคนหนึ่งปั่นจักรยานอยู่ไหลทางด้านซ้าย
จู่มีรถจักรยานยนต์ขี่ตามหลังมาพุ่งชนอย่างจัง
จนทำให้รถเสียหลักล้มทั้งสองคัน
คนขับขี่ล้มกระแทกพื้นถนนได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านนาบางอ้อ
ในพื้นที่บ้านใต้ศาลหมู่หกตำบลบ้านนา

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางประภัยกุศลสัตว์อายุหกสิบเก้าปี
ปั่นรถจักรยานล้มได้รับบาดเจ็บที่นิ้วก้อยขวา
ศีรษะแตกกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล

นางประภัยผู้บาดเจ็บกำลังปั่นจักรยานไปซื้อกับข้าว

นายเอกนารินพรมมินอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมา
เพื่อจะไปจ่ายค่าน้ำปลาปลาพุ่งชนท้ายเข้าอย่างจัง
วันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของนายเอกนาริน

เพราะดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย

ในพื้นที่ตะบนตากแดดอำเภอเมืองพังงา

ชิ้นส่วนรถกระจัดกระจายเกลื่อนถนน
คนขับและภรรยาได้รับบาดเจ็บ

พบรถจักรยานล้มอยู่ไหลทางสองคัน

มุ่งหน้าไปอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน

รับส่งนักเรียนบนถนนสายเอเชีย
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนามอม

ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูสี่ประตู

จนด้านหน้ารถพังยับเยินทำให้ผู้โดยสารซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บ สิบหก คน ในจำนวนนี้อาการสาหัส ห้า คน หนึ่งในนั้นเป็น
นักเรียนชายชั้นมห้าอายุสิบเจ็ดปีขาขวาขาด
ส่วนรถกระบาดที่สองผัวเมียนั่งมาด้วย

กู้ภัยลำเลียงทั้งหมดส่งโรงพยาบาล

รถสองแถวน่าจะชะลอเพื่อรับผู้โดยสาร
ทำให้รถกระบาดที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทัน

ทำให้เพื่อนที่ยืนโหนอยู่ท้ายรถสองแถว
ทั้งหมดห้าคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
รับผู้โดยสารหรือยังไงเนี่ยครับแล้วเขาเขาก็เบรกของเขาแล้วก็คันนู้นมาเหมือนเขาว่าเหมือนว่าเขาจะเบรกไม่ทันนะครับ แล้วก็เลยชน ครับเพื่อนยืน ยืนก็มี ประมาณเอ่อ อืมแล้วเพื่อนยืนท้ายใช่ไหมครับ กี่คนอะยืนท้าย
ห้าคนครับ อยู่ไหนผู้ชายหมดเลยใช่ไหมเนี่ย

เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง

ตัดกับถนนโรจนะในพื้นที่ตำบลลำตาเสา
อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้สำเร็จ
พบว่ารถถูกไฟไหม้วอดทั้งสองคัน
คนขับรถกระบะระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถมาตามถนนคันคลองชลประธาน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุถนนค่อนข้างมืด
ทำให้มองไม่เห็นว่ามีรถตู้จอดเสียอยู่ข้างทาง

เพราะดีที่คนขับหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย